คุณลุงคนหนึ่งชื่อว่าคุณลุงปุ๊แกเป็นคนขี้เล่น
แกล้งหลานกับญาติแกล้งตายครับ
แกล้งตายนะฮะญาติญาติก็บอกว่าโอ้ยแกล้งบ่อยจนเขาก็ไม่สนใจกันแล้ว
ล่าสุดหายไปสี่ห้าวันญาติญาติคิดว่าคงแกล้งตายอีกนะครับ
สุดท้ายไอ้ที่แกล้งมันเป็นความจริงนะฮะ
คุณลุงเสียชีวิตโดยที่ไม่มีคนเห็น
ก็ต้องเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปเอาศพของแกออกมา
นะเน่าตัวดำไปหมดแล้วครับนะฮะ
ตำรวจแล้วก็อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยูนะฮะ
เก็บศพนายสุเทพม่วงมีหรือว่าคุณลุงปุ๊อายุหกสิบเก้าปี
แกเสียชีวิตอยู่ข้างโถส้วมสภาพเน่าและตัวดำเกลียมเลยนะฮะ
จำเขาโครงใบหน้าเดิมไม่ได้
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสี่วันนะ
โดยบ้านที่เกิดเหตุนั้นเป็นบ้านไม้เดียวอยู่คนเดียวนี่แหละฮะ
พื้นสูงอยู่ห่างจากชุมชนพอสมควร
พอตำรวจพอกู้ภัยไปถึงนะไปพบร่างของลุงปุ๊เสียชีวิต

ก็เลยต้องยกร่างออกมาห่อใส่ผ้าขาว
ส่งโรงพยาบาลไปผ่าพิสูจน์สาเหตุการตายต่อไป
ระหว่างที่ลำเลียงศพออกมาเนี่ยค่อนข้างจะยากลำบากคุณผู้ชม
เพราะว่าบ้านของลุงอยู่กลางทุ่งนาเนี่ย
ต้องพันห่อแบกออกมาแบบนี้ฮะ
มีถนนปูนแคบเดินได้คนเดียวเรียบครองเข้าไป

ขึ้นบ่าแล้วก็ซ้อนรถจักรยานยนต์ลำเลียงออกมา
ระยะทางค่อนข้างจะไกลฮะหนึ่งกิโลกว่าก็ทุลักทุเลพอสมควรนี่ครับ

ไปสอบถามหลานสาวของลุงปุ๊ชื่อว่านางสาวนัชพรอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นคนไปเจอศพของลุงเป็นคนแรกก็บอกว่า
ปกติลุงอยู่บ้านคนเดียวนะไม่ได้มีอาชีพอะไร
ชอบดื่มเหล้าเมายาของแกไปเรื่อยนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยแกชอบอำลูกหลาน
ด้วยการเอางูที่ตายแล้วหรือของเน่าเหม็นไว้ในบ้าน
ไม่สนใจนะฮะคุณลุงแกล้งเล่นเหมือนจังเลยนั่นน่ะสิครับ
ทำกลิ่นเน่าอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าคราวนี้หลานบอกว่า
ทำไมหายไปหลายวันสี่ห้าวันผิดปกติก็เลยแจ้งอบตบางโพ
เหนือไปช่วยตามหาแล้วก็ไปเจอลุงเสียชีวิตในห้องน้ำของบ้านนะฮะ
ก็น่าจะหลายวันแล้วล่ะสภาพเน่าจนดำจำไม่ได้
คิดว่าน่าจะเมาล้มหัวฟาดพื้นในห้องน้ำเสียชีวิต
เพราะว่าที่พื้นหัวบันไดมีขวดเหล้า
ที่เหลืออยู่ประมาณสักครึ่งขวดตั้งอยู่ด้วยนะครับ ค่ะ